ผมมีช่วงท้อแท้ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ
ผม ขาหักผมขาหักในช่วงปี สองพัน
แล้วก็ตอนนั้นหยุดไปประมาณเกือบเกือบปีเลยครับ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากครับ
ผมก็พัฒนาขึ้นทุกๆปีจนมาถึงในปีนี้เราก็ได้เห็นผลครับว่ามันดีขึ้นจริง
สองพันสิบเก้า แล้วก็ในในหลาย ๆ สนามที่เราแข่งที่ที่บ้านเขาแบบเราสู้เขาไม่ได้

แล้วก็พยายามทำการบ้านว่าทำไมเขาถึงขี่ในสนามที่บ้านเขาเร็วจัง
เขาปรับตัวยังไงทำไมในในทุกๆ practice เขาถึงเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เราก็พยายามเก็บรายละเอียดทำการบ้านจากตรงนั้นมาเพื่อมาปรับในปรับใช้ในตัวเรา
ไม่ว่าจะเป็นการฟิตการนอน การซ้อม การนอนดูวิดีโอของเขาที่เขาขี่กันในในในสนามว่าเขาขี่กันแบบไหน เขาใช้เบรกขนาดไหน
แล้วเราก็ทำการบ้านตรงนั้นมาตลอด แล้วก็พยายามผลักดันตัวเองตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า
แล้วก็ในทุกๆปีที่ผมแข่งมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็พัฒนาขึ้นทุกๆปี
จนมาถึงในปีนี้เราก็ได้เห็นผลครับว่ามันดีขึ้นจริงแล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้อยู่ตลอดครับ

ที่ในประเทศที่อินโดนีเซียครับ

ผมก็จะเดินเดินหน้าแล้วก็จะสู้อย่างเต็มที่
สามารถที่จะขึ้นไปแข่งในรุ่น MotoGP ได้หรือยัง ผมมีช่วงท้อแท้ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งครับผม

ผมขาหักในช่วงปี สองพันสิบ
แล้วก็ตอนนั้นหยุดไปประมาณเกือบเกือบปีเลยครับ

ในตอนนั้นก็ต้องขอขอบคุณทางครอบครัว

แล้วก็คอยให้กำลังใจผมมาตลอด
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยผมในตอนนั้น
ที่พาผมไปทั้ง เลเซอร์ขาทั้งกายภาพ

ถ้าไม่มีถ้าไม่มี พี่ๆน้องๆ

ผมก็คงท้อแท้มากเลยครับ

เราก็ นำฉายานั้นมาใช้อยู่ตลอดเลยครับ

แล้วก็เราก็แข่งกันตลอด

ถ้าส่วนใหญ่แล้วพอพอเวลาเราอยู่นอกสนามครับ

พอเราปิดหมวกแล้วเราก็ไม่มีพี่น้องครับ

คือโดยกำหนดแล้วผมเป็นเด็กพัทยาครับ

แล้วก็พี่สาวผมเป็นผู้จัดการสนามอยู่ที่นั่น

ด็กๆอะผมกับพ่อกับแม่ก็จะไปขายข้าวอยู่ที่สนามนั้น
แล้วก็ผมก็จะได้เห็น รถแข่งที่นั่นค่อนข้างบ่อยครับ

เราก็ได้ไปทำการแข่งขันเป็นตอนนั้นเป็นครั้งแรก
ก็คือตอนแรกก็จะคุยกับพ่อว่าอยากทำการแข่งขันจังเลย
แล้วเราก็แบบ ไม่ไม่กล้าที่จะคุยกับพ่อครับ
เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบให้ขี่รถเลย

แล้วก็ให้พี่สาวพาไปแข่งเป็นครั้งแรก
จำได้ว่าตอนนั้นสตาร์ทน่าจะประมาณอายุประมาณเก้าขวบ

แล้ววันนั้นถ้าเราติดหนึ่งในสิบอะ เราจะได้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ บาท
ก็เท่ากับว่าวันนั้นเราจ่ายห้าร้อยเพื่อทำการสมัคร
แล้วก็ถ้าเราติดหนึ่งในสิบอะเราก็จะสามารถได้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
คือหลังจากตรงนั้นมาผมก็จะมีทีมหนึ่งครับ
ก็จะเป็นทีมของนครพัทยาครับ

แล้วก็ผมก็ได้ขี่กับในทีมพรพัทยามาประมาณ สองสาม ปีครับ
หลังจากนั้นก็จะมีในช่วงปี

ตัวไปคัดตัวที่ประเทศมาเลเซีย
แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นคนไทยติดไปสามคน
แล้ววันนั้นคัดกันทั้งหมดหกร้อยคนครับ

แล้วก็มีคนไทยติดไปสามคน

แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียครับ

ไปแข่งขันในชิงแชมป์ยุโรปในปี

ผลักดันตัวเองไปยืนอยู่ในในในจุดจุดนี้ได้
แล้วก็ทางสปอนเซอร์ทุกๆท่านมากๆ

อย่างน้อยประมาณห้าหรือหกสนามครับ
ก็ฝากน้องๆที่ชอบในกีฬารถแข่งนะครับ
ก็อยากให้หันมาแข่งกันในสนามครับ
ก็เราสามารถเข้ามาร่วมทำการแข่งขันได้ครับ